เขาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโลกโซเชียลเลย

นายกรัฐมนตรีเป็นมั่นเป็นเหมาะ
ว่าจะรณรงค์ให้ประชาชนแต่งกายให้เรียบร้อยให้ถูกต้อง

งานนี้ก็เลยเจอกระแสดราม่าสนั่นโซเชียลกันเลยค่ะ
ตอนนี้เขาก็รับปากกับเราไว้แล้ว

ผู้หญิงนะผู้หญิงนี่เปรียบเหมือนท็อฟฟี่
ท็อฟฟี่ขนมหวานที่ต้องมีห่อ
ไอ้นี่มันเปิดให้เขาหมดแล้วมันก็ไม่ต้องมันไม่น่าสนใจหรอก

โชคดีไปโชคดีไป
ก่อนวันสงกรานวันเดียวนางเอกคนสวยขวัญอุสามณี
เดินทางไปพร้อมเพื่อนศิลปินดารา
ร่วมรณรงค์วันสงกรานต์อย่างมีสติที่ทำเนียบรัฐบาล
รับปากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นมั่นเป็นเหมาะ
เรื่องของการเป็นแบบอย่างของประชาชนในการแต่งกายให้สุภาพ
แต่คล้อยหลังมาได้ไม่กี่วันเจ้าตัวก็เจอดราม่าสนั่นโลกโซเชียล
เหตุเพราะชาวเน็ตมองว่าเธอแต่งกายไปทำบุญไม่เหมาะสม
ทั้งกางเกงยีนขายาวขาดวิ่นเสื้อสีเขียวอ่อนเอวลอย
แถมบางจนเห็นชุดชั้นในสีดำงานนี้ follower เลยเข้าไป
แสดงความคิดเห็นกันอย่างหนักว่านางเอกคนดังควรแต่งกายให้เหมาะสม
กับสถานที่มากกว่านี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ออกมาชี้แจง
ตอบโต้คำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด